ไม่สามารถเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้นะฮะ
นี่คือรายงานที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะฮะ

ส้มมะส้มมะพยากร
ก็ส่งกำลังใจให้นะครับ